คณะกรรมการการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ได้มีคำสั่งให้ลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีม่วงลงมาครึ่งราคา
มีผลในเดือนกันยายนนี้เพื่อหวังที่จะจูงใจให้ประชาชนไปใช้บริการเพิ่ม
หลังจากที่ยอดผู้โดยสารนั้นต่ำกว่าเป้าที่ได้ตั้งเอาไว้
มั่นใจนะครับว่าจะช่วยราคาจะช่วยกระตุ้นให้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นร้อยละ
โดยประธานกรรมการเปิดเผยนะครับว่าหลังจากการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
มีผู้มาใช้บริการไม่เป็นไปตามเป้าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนต่อวัน
แต่มีผู้มาใช้บริการเพียง สองหมื่น คนต่อวันเท่านั้น
ทำให้ที่ประชุมได้หามาตรการกระตุ้นให้มีผู้ใช้บริการมากขึ้น
มีมติเห็นชอบให้ปรับลดอัตราค่าโดยสาร
โดยให้ลดค่าโดยสารตามระยะทางจากสถานีละ สอง บาท เหลือเพียงสถานีละ หนึ่ง บาท
ลดราคาค่าโดยสารตลอดเส้นทางจากเดิม
ราคาสูงสุด สี่สิบสอง บาท มาเหลือ ยี่สิบเก้า บาท
จากนี้ก็ยังลดค่าจอดรถอาคารจอดแล้วจร
จาก สอง ชั่วโมงราคา สิบ บาทเหลือ ห้า บาท
ส่วนรายเดือนจากคิดราคา หนึ่งพัน บาท ปรับเหลือ ห้าร้อย บาท
โดยอัตรานี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้
ไปจนถึงการเชื่อมต่อสถานีเตาปูนบางซื่อ

จึงจะมีการทบทวนอัตราค่าบริการใหม่อีกครั้ง
จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนมากขึ้น
และจูงใจให้มีผู้มาใช้บริการเพิ่มอีกประมาณร้อยละสามสิบ
ปัจจุบันที่มีผู้ใช้บริการ สองหมื่น คน
สิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น